จากเรื่องของอุบัติเหตุติดตามเรื่องของการจราจรกันบ้างนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สองครับที่ตำรวจทางหลวงมีการเปิดศูนย์สั่งการจราจรตำรวจ
ติดตามการเดินทางของพี่น้องประชาชนกลับภูมิลำเนาช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ภาพรวมตอนนี้การจราจรยังคงคล่องตัวดีนะครับ
ติดตามจากคุณภาพิมลคังรถศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
สำหรับการจราจรในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ ทั้งถนนพหลโยธิน ถนนมิตรภาพ ถนนเอเชีย และถนนเพชรเกษมนะคะ
รถนั้นยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติค่ะ
การจราจรทั่วไปนั้นยังคงคล่องตัว
ซึ่งถนนเส้นทางที่มีประชาชนนั้นเริ่มนิยมเข้าไปใช้และทำให้รถเริ่มมีปริมาณมากขึ้นนะคะ
ก็คือช่วงบริเวณถนนพหลโยธินช่วงทางลงต่างระดับดอนเมืองโทเวค่ะ
สภาพการจราจรบนถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ สามสิบสาม นะคะ ช่วงทางลงยกระดับทางด่วนโทเวนะคะ
เริ่มมีปริมาณรถมากขึ้น จึงแสดงให้เห็นว่านะคะมีประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานบางส่วน เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ
ซึ่งปริมาณรถจะมีมากขึ้นระดับนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงช่วงทางต่างระดับบางปะอินค่ะ
แต่เมื่อเลยช่วงกิโลเมตรที่ ห้าสิบห้า มุ่งหน้าวังน้อย ปริมาณรถจะเริ่มลดน้อยลง
รถยนต์สามารถทำความเร็วได้ในระดับหนึ่ง กระทั่งถึงช่วงบายพาสนะคะ
รถจะเริ่มชะลอตัวอีกครั้ง แต่ยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้เรื่อยๆนะคะ
แต่เมื่อเลยช่วงสระบุรีเลี้ยวขวาเข้าถนนมิตรภาพ
รถจะไปชะลอตัวช่วงทางขึ้นและทางลงเขาบริเวณด่านทับกวางนะคะ
ถึงกลางดงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รถยนต์จะสามารถกลับมาใช้ความเร็วได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะที่เส้นทางถนนสายเอเชียนะคะ รถยังคงสามารถเคลื่อนตัวและใช้ความเร็วได้
กระทั่งถึงบริเวณแยกจิรประวัติค่ะที่จะติดไฟแดง
เมื่อเลยแยกไฟแดงก็จะสามารถเคลื่อนตัวได้
และจะมาชะลอตัวอีกครั้งที่บริเวณทางขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ค่ะ
ส่วนถนนเพชรเกษมนะคะและถนนพระรามสองค่ะ
ที่มุ่งหน้าสู่ภาคใต้นะคะ ตั้งแต่บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสี่นะคะ
บ้านแพ้ว สะกระเทียม หนองดินแดน นครชัยศรี วัดเกตุม จนถึงวังมะนาว
ในเวลานี้นะคะถนนยังคงโล่งและสามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางตำรวจพันตำรวจเอกชาญสิริสุขรวยค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงในฐานะผู้บังคับบัญชาผู้บังคับการสถานการณ์ในเวลานี้นะคะ
ระบุว่าปริมาณรถและการจราจรบนถนนในช่วงนี้ยังคงไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
แต่หลังบ่ายสามเป็นต้นไปน่าจะมีปริมาณรถที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงเองก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเตรียมจัดการจราจรเพื่อเปิดช่องทางพิเศษเพื่อช่วยระบายรถไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และจากการเปิดศูนย์นะคะสั่งการจราจรตำรวจทางหลวงนะคะเพียงหนึ่งวันนี้เองนะคะ
ทางตำรวจทางหลวงนั้นก็ได้มีการรวบรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุได้แล้วนะคะ
ที่เกิดขึ้นเฉพาะบนถนนทางหลวงเท่านั้นนะคะ มีสูงถึง ยี่สิบสอง ครั้งค่ะ
และก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว เก้า คนค่ะ และมีผู้บาดเจ็บอีก สิบสาม ราย
ดังนั้นค่ะทางตำรวจทางหลวงเองจึงอยากฝากเตือนประชาชนนะคะ
ว่าถึงแม้ในเวลานี้ทางประชาชนนั้นจะสามารถใช้ความเร็วในการเดินทางกลับภูมิลำเนาได้อยู่นะคะ
แต่ก็อยากจะให้ใช้ความระมัดระวังค่ะและหากเกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียจากการเดินทางนะคะ
ก็สามารถแวะเข้าไปยังด่านต่างๆของทางตำรวจทางหลวงที่จัดไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าที่นั่นได้มีการเตรียมเครื่องอุปโภคและบริโภครวมถึงที่นอนนะคะ
คอยบริการประชาชนที่สามารถจะพักผ่อนเพื่อจะเตรียมร่างกายในการเดินทางกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาพิมลคังรอดศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ตอนนี้ยังคงคล่องตัวดีแต่ว่าเชื่อว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยคนเลิกงานน่าจะติดขัดมากกว่านี้นะครับ